ว่ามีคนมีเรื่องกันเป็นกลุ่มผู้ชาย
อยู่ในร้านอาหารลักษณะเหมือนกึ่งร้านเหล้า
ค่ะแถวย่านเอกมัยกรุงเทพ
คลิปวงจรปิดในร้าน

น่าจะเป็นสสของพรรคก้าวไกลที่มีเรื่องกันค่ะ
อืม

ผู้ชายที่ใส่เสื้อกั๊กสีดำเสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
ลักษณะเหมือนเอามือขึ้นมาจับจับหัวตัวเองปัดป้อง
สะกิดผู้หญิงที่ชื่อว่ารุ้งเสื้อฟ้า
สังเกตไหมคะว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีดำกำลังยกแก้วเหล้าดื่ม
แล้วเหมือนเข้ามากระแทกจนผู้หญิงเสื้อฟ้าคือรุ้งเนี่ยเอ็นไปด้านหน้า
แล้วนี่แหละค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ถูกระบุว่าเป็นสสก้าวไกลก็คือคุณจรยุทธ์เนี่ย
เหมือนเอามือขึ้นมาพยายามจะปักป้องแล้วผู้ชายเสื้อดำคนนั้นเอามือกดคอของรุ้งลงไป
แล้วอยู่แบบนั้นเป็นนาที จนกระทั่งทางด้านของคุณจรุหันไปถามคุณรุ้งว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้หรือไม่
เธอบอกไม่รู้จักก็เลยเหมือนคุณจรยุทธ์หันไปจับมือผู้ชายเสื้อดำแล้วถูกตบ
จังหวะถูกตบนี้คุณผู้ชมมันเกิดความวุ่นวายทันทีเขาเข้ามากระแทกแล้วเหมือนจะเข้ามาหาเรื่องหลังจากนั้น
ทางด้านของสสก้าวไกลรายนี้ก็เลยเดินเข้าไปลักษณะมีการตอบโต้แล้วเกิดเหตุความชุลมุนวุ่นวายกันทันทีในร้านอาหาร
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมด ก่อนที่จะมีการ์ดของทางร้านและพนักงานเข้ามาพยายามแยกทั้งสองฝั่งออก รวมไปถึงผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีดำต้นเหตุตอนเริ่มต้นเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในช่วงตีสองของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานี่นะคะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะก็มีการออกมาชี้แจงจากหลายฝ่ายทางฝั่งของก้าวไกลเอง
ไปเริ่มกันที่คุณเพชรกรุณพลกันก่อนค่ะที่พูดถึงเรื่องนี้ เพราะมันมีแหล่งข่าวปรากฏออกมาว่า
เหมือนกับทางของกลุ่มสสพรรคก้าวไกล
ไปทำการข่มขู่ร้านอาหารนี้ให้ทำการเปิดเกินเวลา
คุณเพชรกรุณพลเองออกมาชี้แจงด้วยนะคะว่า
เรื่องจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยจริงๆแล้วทางด้านสสจรยุทธ์หรือคุณต้นกล้า
ไปกับทีมงานของพรรคเก้าไกลและทีมงานของตัวเขาเอง
ยืนยันไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่บอกว่ามีการข่มขู่ให้ร้านเปิดเกินเวลา
เพื่อกลุ่มของพวกเขาจะได้สังสรรค์กันนี่ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ส่วนเหตุทะเลาะวิวาทนั้นคุณเพชรกรุณพลก็ออกมาป้องนะคะคุณต้นกล้าว่า
เกิดจากคู่กรณีมาหาเรื่องก่อนนั่นเองค่ะ
จากนั้นคุณผู้ชมตามไปดูค่ะ เพราะว่าสสต้นกล้าจรยุทธ์จตุพรประสิทธิ์
โดยคุณต้นกล้านี่ค่ะข้อความค่อนข้างยาวนะคะคุณผู้ชม
ชี้แจงว่ายอมรับไปดื่มกินที่ร้านจริง
แต่บอกว่าตอนนั้นอยู่ระหว่างปิดร้าน
ทุกคนก็กำลังจะเตรียมออกจากร้าน
พนักงานก็กำลังเคลียร์โต๊ะเคลียร์บินกันอยู่
มีผู้ชายคนนั้นแหละมายืนอยู่ด้านหลังของรุ้ง
ซึ่งรุ้งเนี่ยถูกปรากฏว่าเป็นหนึ่งในทีมงานนะคะของพรรคก้าวไกล
แล้วก็ลักษณะเหมือนคุกคาม
ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวเข้ามากระแทกเอามือเข้ามากดคอ
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องยกมือขึ้นตักเตือน
แต่กลายเป็นว่าตัวเขาเองต่างหากที่ถูกตบหน้าก่อน
พอเขาลุกขึ้นยืนชายคนดังกล่าวที่ใส่เสื้อยืดสีดำ

ยอมรับเขาตอบโต้กลับเพราะเขาถูกทำร้าย
และเรื่องราวทั้งหมดเขาบอกจบลงในคืนนั้นทันที

เพราะออกไปด้านนอกก็เหมือนกับชายคนดังกล่าว

มันเป็นการกระทำไม่ถูกต้องที่เขาไม่ควรที่จะตอบโต้กลับไป

ยอมรับผิดขอโทษพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจ

แล้วบอกว่ายอมรับอีกเรื่องว่า
เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญของเขา

โพสต์ข้อความออกมาเธอเป็นหนึ่งในทีมงานของพรรคก้าวไกล
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวผู้ชายคนนั้นเนี่ย
เมามากมาหาเรื่องเธอมาป่วนที่โต๊ะ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับชายคนดังกล่าว

รื่องบีบและกดคอเธอเธอรู้สึกแล้วว่านี่คือการคุกคามก่อนที่สสต้นกล้าก็มาถามเธอแล้วก็ปกป้องเธอเอาไว้ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นการตามพาดหัวข่าวที่มีข่าวออกมา ว่านี่คือการเล็งหญิงคนเดียวกันแล้วมีเรื่องใช่ ค่ะ อืม แล้วก็มี การแย่งกันใช่ไหม ฮะ เขาก็
เลยบอกว่าอยากจะให้สื่อที่มีการนำเสนอข้อมูลไปในด้าน
เดียวตอนแรกเนี่ยช่วยอัปเดตและแก้ไขด้วยนะครับ มีมุมมองจาก ใช่ค่ะ
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับลองดูกันหน่อยครับคุณแทน
การณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ โดยถ้าหากว่าเราไปดูความคิด
ความเห็นของคุณแทนคุณจิตอิสระเนี่ยนะครับ ในเพจ บอกว่า อี้แทน
คุณประนามก้าวไกลผลิตซ้ำสสกลางไร้สำนึกรับผิดชอบต่อ
สังคมเป็นตัวอย่างที่เลวสำหรับเยาวชนอันนี้ดูจากในเพจ
ที่เขาขึ้นข้อความนี้เอาไว้นะครับก็คือเป็นการอธิบาย
มุมมองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีของสสต้นกล้า โดยบอก
ว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดกฎหมายผิดจริยธรรม และเกิด
ขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับพรรคก้าวไกลที่มีข่าวมีคราวก่อน
หน้านี้ เกิดเหตุการณ์ มีความกร่างก้าวร้าวและที่ผ่านมาสมาชิก
พรรคนี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้ง คุณแทนคุณบอกว่าจะนำ
รื่องนี้ไปร้องสอบจริยธรรมต่อปปชต่อไป แล้วถัดมาเจ้าตัว
ก็มีการลงโพสต์อีกครั้งบอกว่าเพื่อความยุติธรรมผมจะนำ
เสนออีกด้านหนึ่งและประกอบความเห็นกรณีสสดังกล่าวปก
ป้องผู้หญิงเป็นเรื่องดีครับแต่การใช้ความรุนแรงและกระทำ
เกินกว่าเหตุหรือไม่อันนี้ก็ต้องพิจารณา ก็มีการชี้แจง
เพิ่มเติม พร้อมทั้งเมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ก็มีการตั้ง
ข้อสังเกตว่าเวลาในวงจรปิดเนี่ยตีสองสามสิบนาทีมุมซ้ายของจอ
ด้านบน เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเวลาจริงๆทำไม ค่ะเห็นค่ะ
ยังเปิดร้านได้อยู่มีการขอให้เปิดต่อเกินเวลาหรือไม่
ถ้าใช่จะเป็นการกระทำผิดกฎหมาย งานนี้มันแน่นอนครับ แล้วก็
มีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
อิสระเพจบอกว่าสนุกเลยงานนี้จากแค่ทะเลาะโชว์หญิงขยายผล
จับโกหกจับพิรุษสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาคนอื่นทยอยกลับแต่โต๊ะ
สใหญ่ครับที่อยู่พื้นที่สอนอไหนเนี่ยตั้งคำถามเอาไว้แบบ
นี้มีข้อมูลอีกด้านบอกว่าร้านที่เกิดเรื่องเคยมีคนไป
ยังไม่ดำเนินการล่าสุดมีหนังสือร้องเรียนผอเขตทวีวัฒนา
ว่าร้านดังกล่าวใช้เสียงดังกว่าปกติ สำนักงานเขตวัฒนา เคย
มีคนมาร้องยื่นเรื่องหลายครั้งนะครับต่อมาร้านปรับปรุงปิด
กั้นเสียงแต่เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมใช้เสียงดังผิดปกติอีก
แล้วเห็นบอกว่ามีการจัดคอนเสิร์ต ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
บริเวณเอกมัยสิบสองครับที่ที่ตั้งของร้านชาวบ้านบอกว่าร้านดังกล่าว
จะมีลูกค้ามาใช้บริการกันเยอะเป็นร้านนั่งกินดื่มส่วนใหญ่
คนท่องเที่ยวก็มีตังค์นะครับมีฐานะขับรถหรูมาจอดเต็ม
ทุกวันต้องจองล่วงหน้าและมีกาดคอยดูแลความปลอดภัยมี
พนักงานคอยต้อนรับแล้วก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี บรรยากาศ
ที่สำรวจล่าสุดมีชาวบ้านชี้แจงแบบนี้ อย่างไรก็ตามเดี๋ยว
รอติดตามความคืบหน้าครับทางร้านจะชี้แจงอย่างไร ทางสสต้น
กล้าและบุคคลที่เกี่ยวข้องจะมีการอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติม
หรือไม่และตำรวจในพื้นที่เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าถ้า
หากว่ากลายเป็นคดีความนะครับจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ